กับการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
สู้ศึกครั้งใหญ่เลยกับชีวิตในครั้งนี้ค่ะ
ศึกโควิดนั่นเองตอนนี้คือทั้งคู่ลุ้นกันทุกวันจริง
เพราะว่าอยากเห็นผลตรวจของทั้งคู่ออกมาเป็นลบ
แต่ว่ายังไม่มีข่าวดีออกมาตอนนี้นะคะ
สงสัยจะเป็นคนคิดบวกมากไปหน่อยมั้ง
ผลเราสองคนก็เลยยังเป็นบวกอยู่
ก็ยังมีเรื่องที่ฟังแล้วใจชื้นอยู่บ้าง
เพราะว่าคุณหมอประเมินว่าเชื้อน่าจะน้อยลงเยอะแล้วค่ะ
แล้วก็หวังว่ารอบหน้าคงจะตรวจไม่พบเชื้อ
ส่วนมากรักษา สามถึงสี่ สัปดาห์โดยปกติกว่าเชื้อจะหมดอยู่แล้ว
แต่บางคนอาจจะนานกว่านั้นหน่อย ห้าถึงหก สัปดาห์
แต่เชื่อว่ากำลังใจทั้งคู่ยังดีอยู่นะคะ
น้องเดมี่พร้อมกับข้อความว่า
วันแล้วนะที่ไม่ได้อุ้มลูกกอดลูกหอมลูก

แล้วก็แฟนคลับพี่น้องในวงการบันเทิงนอกวงการ

ก็เลยตัดสินใจกักตัวเองจนครบสิบสี่วันแล้วค่ะ
แล้วก็พอครบกำหนดก็ไปตรวจไปที่เรียบร้อยแล้ว
ผลตรวจก็คือไม่พบเชื้อนะจ๊ะ